ไปช่วยตามบุคคลคนนี้หน่อย

เห็นความทุกข์ความเดือดร้อนของประชาชน
เป็นโอกาสของตัวเองในการเข้าไปขโมยของชาวบ้านเขา

เดินทางไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่กรสิน
เดี๋ยวผมจะเข้ามาตรวจสุขภาพให้คุณยายนะ
เดี๋ยวช่วยทำความสะอาดบ้านให้มันปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า
แต่ว่าก่อนอื่นคุณยายไปอาบน้ำให้สะอาดก่อน
เดี๋ยวออกมาปุ๊บผมจะทำความสะอาดตัวคุณยายแล้วก็ตรวจสุขภาพให้

สักพักหนึ่งออกมาคนนั้นหายไปแล้ว

เพราะว่ามันมีคนแบบนี้
แล้วจ้องเอาแต่คนแก่ผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียว
และตอนนี้วิกฤตของโควิดหลายคนก็ต้องกลัว
เห็นคุณหมอเข้ามาดีจังเลยมีคุณหมอมาช่วย
ก็ทำตามคำสั่งของคุณหมอเข้าไปแบบนั้น
คือการที่ตัวเองเดือดร้อนไม่ได้แปลว่าคุณจะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้นะคะ
อันนี้โหน่าประนามมากเลยนะฮะ
อันนี้มันเกิดในพื้นที่บ้านโพนชัยตำบลพลงามอำเภอกรรมราศัยที่กรสินนะฮะ
มีตำรวจก็เข้าไปไปเจอนางทรบุญรอดอายุ
เอ็ด ปีก็บอกว่าคือบ่ายของวันที่เจ็ดที่ผ่านมามีผู้ชายคนนึงโอ้โห
เข้ามาดูภูมิฐานอายุสี่สิบได้แต่งตัวเหมือนหมอครับ
แล้วก็มีการสวมหน้ากากอนามัยเอาขี่รถเข้ามานะ
สะพายกระเป๋าสีดำคล้ายกับกระเป๋ายาคุณ
และเขาขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปไม่มีทะเบียนไปจอดหน้าบ้าน
คุณยายคุณยายเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคุณหมอมาตรวจหน่อย

เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ไปพ่นยาฆ่าเชื้อให้คุณยายฟรีในบ้านเลย
แต่ว่าขออย่างนี้ละกันเดี๋ยวคุณยายเข้าไปบ้านไปอาบน้ำให้เรียบร้อยก่อน

เธอก็ด้วยความที่กลัวโควิดอยู่แล้วมันกำลังระบาด
ก็เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำแล้วก็วางกระเป๋าที่มีทรัพย์สินอยู่หน้าห้องน้ำ
ตักน้ำอาบได้สามขันสักประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีได้ออกมา
ทั้งหมดที่มีนะ โอ้โห สองหมื่น สร้อยอีกหนึ่งบาทมือถืออีกหนึ่งเครื่องรวมๆแล้วห้าหมื่นกว่าบาท
ไปฟังเสียงของคุณป้าคนนี้นะครับ
ออกมาจากในห้องน้ำก็เห็นกระเป๋า มันเปิดเข้าไปเอา
กระเป๋ายายบ้างไปใส่ กระเป๋าบ้านไปในเฮียน คือคือตอนแรกหอยอยู่นี่เห็นบ่ อ่าแล้วก็พ่อพ่อที่ไปอาบน้ำเนี่ย แต่ตอนนี้หายอยู่นี่ เออก็เลยเอาขึ้นไป อ๋อจะทีไปน้ำ
ถือไปน้ำ จะล้าง ไป ไปอาบน้ำโดนบ่
ข้าวเดียว มาพอนาทีจอยโผล่จากจากออกมาเลย กี่นาที
ใครจะคิดว่าคนที่มาในคราบของหมอจะกลายเป็นโจรนะ
คุณป้าบอกคราวเดียวก็คือไม่ถึงนาทีอะเนาะ
สามขันจากจากแล้วก็ออกมาเอาของหายไปแล้ว
อีคาระเป็นผู้กำกับการสพกรรมราศัย
กับพนักงานสืบสวนชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะเขาบอกว่าคนร้ายคนนี้น่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่เคยก่อเหตุในพื้นที่อำเภอกรรมราศัยมาแล้ว
พฤติกรรมคล้ายกันตอนนี้กำลังตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาหลักฐานของคนร้าย
คาดว่าน่าจะออกพื้นที่ไปแล้วนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
แต่ย้ำเตือนขอให้ประชาชนผู้สูงอายุระวังอย่าตกเป็นเหยื่อของบุคคลเหล่านี้
แอบอ้างแบบนี้อย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะฮะต้องมีลูกหลานคอยอยู่ใกล้ๆด้วย
ใช่ค่ะก็คือฝากไว้ไม่รู้จะฝากยังไงดีอะฝากให้คนมีจิตสำนึกมากกว่านี้แล้วกันนะคะ
เข้าใจว่าทุกคนก็เดือดร้อนเหมือนกันแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะทำแบบนี้คนอื่นได้อย่าไปหลอกเขาเลย